คุณผู้ชมในช่วงเวลาแบบนี้นะคะที่เราจะต้องอยู่บ้านอาจจะอึดอัด
รับข้อมูลข่าวสารเยอะแยะไปหมดเลยจนบางทีมันไม่รู้ว่าอันไหนทำได้จริงอันไหนไม่ได้
ส่วนใหญ่ชอบแชร์กันในโซเชียลหรือว่าแชร์ส่งต่อกันตามไลน์
อันก็ยังพอเข้าใจได้แต่อันล่าสุดเนี้ยคือ

แต่ก็คือเชื่อว่าทุกคนอ่านก็ต้องมีเอ๊ะกันบ้าง
มาอีกแล้วนะคะปัสสาวะรักษาโรค

คือจริงก่อนหน้านี้มันเคยมีประเด็นพูดถึงเรื่องของปัสสาวะ
ถ้าเราดื่มปัสสาวะตัวเองเราจะรักษามะเร็งรักษาอะไรอย่างนี้

แต่อันนี้มีทั้งดื่มมีทั้งเอามาผสมกับพืช
ที่เป็นพืชสาบเสือสมุนไพร
แล้วเอามาล้างมือฆ่าเชื้อโควิดได้

ประเด็นคือคนที่พูดเป็นพระ

เวลาอาตมาไอ
อาตมาจะดื่มน้ำ ปัสสาวะ

และรักษาโรคโควิดได้

อาตมาจะเดิมน้ำปัสสาวะ

ยาของพระพุทธเจ้า
ก็ดื่มโชว์กันเห็นเลยนะคะ
เป็นคลิปที่โลกโซเชียลแชร์กันบอกว่า

ที่เราจะได้ยินครูบาแล้วก็จะต่อด้วยชื่อต่าง

ปัสสาวะเนี่ยมันเป็นยาดีนะ

ทีนี้ถ้าอันนี้ว่าพีคแล้วนะคะ

ขั้นตอนการทำน้ำปัสสาวะหมักด้วยพืชสาบเสือ
บอกว่าที่ผ่านมาเวลาล้างมือเนี่ยมัน

มันกัดผิวมันจะแพ้มันจะแห้ง

สูตรน้ำมหัศจรรย์ฆ่าเชื้อ
หมายถึงเอาปัสสาวะตัวเองไปผสมสาบเสือ

เขาบอกว่าอุ๊ยไม่แพ้แบบว่าไม่แพ้เหมือนแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้
ผมว่าสบู่ถูตัวก็ได้นะ
ที่บ้านก็มี จริงคุณหมอบอกแล้วนะคะว่าโควิดสิบเก้าเนี่ย
เชื้อตรงเปลือกมันเนี่ยมันจะเป็นไขมัน ใช่
เพราะฉะนั้นคือเอาสบู่หรือน้ำยาล้างจาน
ถ้าน้ำยาล้างจานมันแสบสบู่ธรรมดานี่แหละ
ล้างมือไปเลยรับรองมันฆ่าได้จริง
คือก็ไม่ต้องถึงขั้นเก็บ
เอาปัสสาวะมาหมักใช้เวลา
หมักกับพืชสมุนไพรจนกว่าจะได้เป็นน้ำล้างมือแบบนี้นะ

ซึ่งเรื่องนี้นะคะหมอแหลปแพนด้าออกมาโพสต์เลยบอกว่า

ถ้าเรายังปล่อยให้มีการโพสต์อะไรแบบนี้อยู่
ช่วยกันแทบตายมีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไง
งงมากคือหมอแหลปแบบ งงอะพูดไม่ถูกไปไม่เป็นเลยอะ
เออรองศาสตราจารย์ดรเจษดาอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ออกมาโพสต์เตือนอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะว่า
กระแสน้ำด่างอาหารด่างสู้เชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ยังคงมีมาเรื่อยๆ ซึ่งไม่จริงนะคะ เป็นแค่ความเชื่อล้วนๆ ไม่ได้มีงานวิจัยอะไรสนับสนุนเลย คือก่อนหน้านี้มันจะมีไลฟ์
เป็นผู้หญิงออกมาพูดทำนองว่าเนี่ยการกินอาหารที่เป็นด่างนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ยนะ

สังเกตได้ว่าคนที่เป็นชาวเป็นคนกลุ่มนี้
เขากินนิยมกินอาหารที่มันเป็นด่านเต่าหงเต้าหู้อะไรอย่างนี้

ทั้งที่เขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างประเทศจีน
แล้วก็ขายของเพจตัวเอง

เนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันไม่มีอาหารอะไรที่จะกินแล้วต่อต้านเชื้อได้นะคะ
ส่วนที่บอกว่ากินแต่ผลไม้อย่างโน้นอย่างนี้

จริงทั้งผลไม้ส่วนใหญ่มันเป็นกรดค่ะ
ที่เขาบอกมาทั้งส้มทั้งมะนาวทั้งสับปะรดนะคะ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์มีวิตามินเกลือแร่ไฟเบอร์

อันนั้นเรื่องปกติอยู่แล้วมันคือการทานอาหารให้ครบห้าหมู่

เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังเลยค่ะว่าอาหารไหนกินแล้วป้องกันโควิด สิบเก้า ได้เป็นพิเศษ
ไม่อย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นประมาท
อย่างที่บอกพอคิดว่าอะฉันกินอันนี้แล้วฉันเป็นผลไม้ด่าง
ฉันจะไม่ติดโควิดแล้วฉันก็เลยไม่ดูแลตัวเอง
ไม่ล้างมือไม่ใส่หน้ากากไม่ระวังตัวแบบนี้

ยังไม่หมดค่ะนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์เองเลยนะคะ
ออกมาให้ความรู้เรื่องการดื่มน้ำปัสสาวะ
ทำความเข้าใจง่ายแบบนี้ก่อน

ปัสสาวะคือของเสียหรือสารส่วนเกินที่ร่างกาย
ขับออกมาผ่านทางไตนะคะ
มีสารต่างอยู่ทั้งยูเรียเกลือแร่แคลเซียมโซเดียมคลอราย

แต่มันเป็นสารที่เป็นส่วนเกินนะคะ
เพราะถ้าไม่เกินร่างกายก็คงจะดูดซึมเข้าไปหมดแล้ว

มันขับออกมาแปลว่าร่างกายไม่ต้องการค่ะ
ถ้าเกิดเรายังเอามันมาดื่มซ้ำยัดมันกลับเข้าไปในร่างกายเนี่ย

มีแต่จะสะสมของเสียเพิ่มในร่างกาย
จะทำให้คุณเป็นความดันโลหิตสูง
น้ำท่วมปอดหัวใจวายหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนทำความเข้าใจใหม่นะคะ
อย่างที่มีการระบุไว้ในพรกรฉุกเฉินนะ
อย่าโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จ เอออันนี้ผิด
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพราะว่าข้อหาก็หนักเป็นอาญาเหมือนกันนะ
ระวังกันด้วยใครแชร์ต่อก็อย่าเพิ่งไปแชร์อะไรแบบนี้นะครับ

ใครที่เริ่มทำกระบวนการน้ำหมักอะไรอย่างที่เขาทำกันไปแล้ว